มีชาวบ้านเขาบอกว่าโดนผีป่าเข้าสิง

แต่พอไปร่วมพิธีกับพระครูบารูปนี้แล้วเนี่ย

อันนี้คือขลังหรือไม่ขลังนะคุณผู้ชม

นี่ครับจู่ก็ลุกขึ้นยืนแล้วค่อยก้าวเดินได้
เป็นเหตุการณ์ที่พระครูบาพัฒน์วิสุทธศรีโลครับ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระพุทธวิชิตมารองค์จำลองนะครับ
ในพื้นที่บ้านใหม่จัดสรรอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ศิษย์ลูกหานับถือเป็นพระเกจิอาจารย์ขมังเวศสาย เขมร คุณอรกำลัง จะโจมตี ฉันงั้นเหร
และมีชื่อเสียงโด่งดังในพื้นที่แถบภาคเหนือครับ
คือพระครูบารูปนี้จัดพิธีครอบครูแล้วก็ประพรมน้ำมนต์
เป็นสิริมงคลในช่วงวันขึ้นปีใหม่นะครับ
แล้วปรากฏว่าก็มีศิษยานุสิตจำนวนมากมารับน้ำมนต์ครับ
หนึ่งในนั้นมีชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าป่วยเดินไม่ได้
ญาติเนี่ย พาไปรักษากับคุณหมอก็ไม่หาย
แล้วเขาบอกว่าที่เดินไม่ได้เนี่ยนะ

เข้าป่าไปแล้วถูกผีป่าคงจะสิงร่างหรือว่าทำให้ไม่สามารถเดินได้อีกครับ
อันนี้ในมุมของผู้ป่วยและครอบครัวเขาเชื่อแบบนี้นะ
ตัดสินใจพามาร่วมพิธีครับ
เพื่อเข้ารับการรักษารับน้ำมนต์จากพระครูบา
ขับรถมาถึงเนี่ยหน้าประรำพิธีครอบครู
คนที่ป่วยคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
ญาติเขาบอกว่าจู่เนี่ยร้องเสียงหลงขึ้นมาเลยเหมือนผีเข้าอะ
แล้วพอเจอกับพระครูบาซึ่งเป็นอาจารย์ขมังเวศเนี่ยนะครับ
ที่เข้าไปช่วยประพรมน้ำมนต์ให้
ขับไล่ผีร้ายที่สิงอยู่ในร่าง
หลังจากนั้นอาการที่ร้องกรี๊ดเหมือนกับผีเข้าเนี่ย

แล้วค่อยลุกเดินลงมาได้ครับ จากตอนแรกคือเดินไม่ได้
ไม่มีแรงนะ ก็เลยทำให้ญาติญาติเนี่ยเขาอัศจรรย์ใจไม่น่าเชื่อ มี อืม
ชาวบ้านอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าในตัวเนี่ยคือน่าจะมีสิ่ง
ศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาบอกว่าพอพระครูบาครอบครูให้มี
เสียงคำรามแล้วก็มีท่าทางแปลกเกิดขึ้นด้วยครับอันนี้
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ สำหรับพระครูบาพัฒน์
วิสุทธศรีโลเป็นพระเกจิดังสายเขมรครับชาวบ้านก็จะ เลื่อม
สศรัทธาเพราะว่าท่านเนี่ยจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ป่วยทาง
ใจ มารับการรักษาแก้อาถรรพ์ต่างๆหลายรูปแบบ ก็ช่วยได้ใน
ระดับหนึ่ง คนที่เชื่อเขาก็เชื่อแล้วก็ศรัทธานะครับ เห็นว่า
ร่ำเรียนวิชามาจากเขมร แล้วก็เป็นการสร้างทานบารมีช่วย
เหลือซึ่งกันและกันคือระหว่างวัดและชุมชนก็ช่วยเหลือให้
ชาวบ้านเขาอุ่นใจก็เข้ามาในวัดอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็
ตามครับในอีกมุมหนึ่งนอกจากจะรักษากับทางพระครูบาแล้ว ใน
ทางวิทยาศาสตร์ก็อย่าลืมตรวจเช็คสุขภาพร่างกายอย่างต่อ
เนื่องแล้วก็หาแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะฮะคือเพื่อความปลอด
ภัย แล้วก็สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมจะเลือกขั้นตอนไหนก็ลอง
ดูกันแล้วกันนะฮะ